คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มันก็ร้อนนะ
จะตัดผมรับฤดูร้อนนิดนึงละกัน

เดี๋ยวเธอใจเย็นเธอจะตัดแบบสายป่านเลยเหรอ

สวยยันกระโหลกชาวเน็ตเขาบอก สวยจริง ทรงหัวเขาสวยจริงนะ

รอดไม่รอดก็ดูได้กันเองเลยคุณผู้ชมค่ะ

เมื่อวานนี้สาวสายป่านค่ะมาร่วมงานอีเวนต์ด้วยลุค skinhead แบบกร้าวใจ
บอกเลยว่าเธอคนนี้รอดทุกทรงจริง
การันตีจากชาวเน็ตเขาลงความเห็นกันมาแล้ว
รวบรวมทรงผมในอดีตจนมาถึงปัจจุบันคุณดูซะก่อน
จะฟูจะสั้นจะติ่งหู

จ๋าหน้าเครื่องเธอสวยมาก
เรื่องหน้าเธอสวยมากลองคิดสภาพว่าถ้าเป็นเชอรี่ทำผมทรง

ลองคิดภาพเชอรี่ทำผมทรงนี้อุ้ยจะเฟี้ยวขนาดไหน อุ้ยเลยดิฉันว่าฉันอยู่บ้านดีกว่าแต่ว่าคุณสายป่านเขาเอาอยู่นะ มั่นใจในโครงหน้า
และเมื่อถามถึงเรื่องนี้กับสาวสายป่านค่ะ
ตัวเธอเนี่ยยกความดีความชอบให้กับโครงหน้าของเธอ

ที่ช่วยให้นะคะไม่ว่าจะตัดทรงไหนก็รอดทุกทรง
แล้วดูกับสามีเขาสิ ตายแล้ว

พร้อมกับขอบคุณคำชมจากชาวเน็ตที่การตัดทรงสกินเฮด
ทำให้หลายคนบอกว่าโอ๊ยสวยยันกระโหลก

บอกเลยนะคะว่าตอนแรกตัวสายป่านเองก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันว่าจะไม่รอด
แต่ว่าใดคือตัดทรงนี้แล้วสวยมากค่ะ

ต้องบอกว่า skinhead มันเป็นทรงที่ค่อนข้างตัดยาก
แล้วคือถ้าเกิดตัดทีนึงมันต้องดูรูปหัวรูปกระโหลกด้วยอะไรอย่างนี้
แต่ว่าด้วยความที่ป่านให้ช่าง
ให้ช่างเขาลองแบบเอาน้ำรูปหัวดูก่อน

คือด้วยความที่ป่านตั้งแต่เด็กที่ทำงานมาป่านเปลี่ยนผมตลอดเวลา
แล้วปั่นค่อนข้างรู้สึกสนุกกับการเปลี่ยนทรงผมไปเรื่อย
ดังนั้นปั่นรู้สึกว่าผมปั่นยาวไว

หรือว่ามันทำให้แบบเสียความมั่นใจ

แต่ว่าพอหลายคนไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลอะไรอย่างนี้บอก

แล้วก็ตัวบันเองเป็นอินสปายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลายคน
ที่อยากตัดผมสั้นด้วยปันก็ยิ่งดีใจ
สายป่านสายป่านตอบคำถามได้ดีแต่บอกเลยนะสายป่าน
ทุกคำที่เธอพูดฉันเจ็บทุกดอก

ถ้าไม่เซลล์สองเดือนก็ยาวแล้ว
เชอรี่ไว้เป็นปีเลยสายป่านไม่งอกออกมาเลย ใดๆ
ปีมาอยู่หนึ่งเซนเชอรี่อะเออ
โชคดีจริงนะคะผมสวยผมยาวทรงไหนก็รอดจริงนะจ๊ะ ใช่ค่ะ